มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวลบบุรีนะคะ
เขาบอกว่าภรรยาเนี่ยถูกรุ่นน้องที่เป็นทหารติดหนี้อยู่สองล้านสองค่ะ

สุดท้ายไม่พาภรรยากลับมาส่งที่บ้าน
แล้วก็หายตัวไปตั้งแต่เดือนเมษายนยังหาไม่เจอเลยคุณผู้ชมค่ะส่วนรุ่นน้องก็ถูกกดดัน
รมควันฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดด้วยพี่อุ๋ย เนี่ยค่ะคือภาพจากกล้องวงจรปิดอะค่ะ เหรอ
ที่เขาไปร้องทนายตั้มจะเห็นนางนิดสังวรอายุหกสิบปีหรือป้านิตใส่เสื้อสีแดง
เดินถือกระเป๋าออกมารอรถที่บริเวณหน้าบ้านแล้วก็มีรถกระบะของร้อยโทพิพัฒน์พงศ์
ซึ่งเป็นลูกหนี้เป็นรุ่นน้องของสามีนี่รถกระบะคันนี้นะคะ
มาจอดรับป้านิตแล้วขับออกไปตอนประมาณสักบ่ายโมงยี่สิบ สิบเอ็ดเมษายน
แล้วหลังจากนั้นก็คือหายตัวไปเลย ติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ ครับ
ทีนี้พอป้านิตหายตัวไปทางครอบครัวก็ออกตามหา
ร้อยตรีนพรัชสังวรอายุห้าสิบเก้าปี
สามีของป้านิตไปแจ้งความที่สพเมืองลบบุรี
ถัดมาตำรวจเรียกรุ่นน้องที่เป็นทหารนะคะ
พาไปชี้จุดดูกล้องวงจรปิดเพราะว่าเขาบอกว่า
เขาขับรถไปส่งป้านิตลงที่หน้าโรบินสันลบบุรี
อ่า แต่ปรากฏว่าระหว่างเดินทางเนี่ยค่ะ
รุ่นน้องขับรถปีนเกาะกลางถนน หลบหนีไปต่อหน้าต่อตา
ตำรวจก็อยู่แต่ทำไมไม่จับให้ สามีป้านิตสงสัยแบบนี้นะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะไปเจออีกทีคือตอนห้าโมงเย็นวันเดียวกัน
รุ่นน้องไปจอดรถกระบะรมควันฆ่าตัวตายอยู่ในรถค่ะ
พอไปดูในรถเนี่ยมีคราบเลือดที่ตรวจดีเอนเอแล้วนะคะ
ว่าเป็นเลือดของป้านิตเปื้อนอยู่ที่เบาะหลังสามีก็เลยบอกว่า
สงสัยรุ่นน้องทหารคนนี้นี่แหละเป็นคนฆ่าป้านิตภรรยา
แต่ถ้าเป็นคนฆ่าจริงแล้วศพของป้านิตล่ะ
อืม ศพของป้านิตอยู่ไหนจนทุกวันนี้ก็ยังไม่เจอ
ลูกสาวของป้านิตค่ะนางสาวดรุณีอายุสามสิบหกปี
เล่าให้ฟังว่าคือสาเหตุที่รุ่นน้องของพ่อ
ก่อเหตุฆ่าแม่เธอก็เพราะว่ารุ่นน้องของพ่ออะ
เป็นหนี้แม่เธอ ยืมเงินตั้งแต่ปีหกศูนย์ ครับ
จนเนี้ยจนถึงปีหกห้าก็ยังยืมเงินอยู่นะยืมหลายครั้งค่ะ
แต่ละครั้งก็หลักหมื่นบ้างหลักแสนบ้างคือลักษณะยืมแล้วคืน
พอคืนเสร็จยืมต่อแล้วก็วนไปเรื่อยแบบนี้
บางทียืมต่อแล้วยืมเยอะกว่าเดิมมันก็เลยสะสมต่อยอดไปเรื่อย
รวมเป็นเงินสองล้านสองแสนบาทวันที่มารับแม่เธอออกไปอ้างว่า
จะคืนเงินให้เนี่ยขึ้นรถไปด้วยกันนะไปรับเช็คที่ธนาคารนะ
แต่กลายเป็นว่าพาแม่เธอไปแล้วแม่หายไปเลย
พอถูกเรียกสอบฆ่าตัวตายหนีความผิดไปเฉยเลย
โอ้โห ลูกสาวบอกว่าโกรธนะคะถึงแม้ว่าเขาจะตายไปแล้วก็โกรธแหละ
เพราะว่าความลับมันตายกับเขาไปด้วยไงแล้วตอนนี้ยังหาแม่ไม่เจอเลยไงคะ
ลูกสาวบอกว่าเอาจริงนะถ้าแม่ตายแล้วเนี่ย
อย่างน้อยก็ขอเจอศพได้ไหมอยากเอาศพแม่มาทำพิธีทางศาสนา
ก็เลยเนี่ยค่ะมาร้องทนายตั้มให้ช่วยเหลือในเรื่องนี้นะคะ
ไปเจอตัวเขาผมก็ถามว่าเอาภรรยาผมไว้ไหน
เขาบอกว่าเขาไปพาไปส่งที่โรบินสัน ผมก็บอกว่างั้นขึ้นรถไป
ตำรวจไปด้วยเพื่อไปดูกล้องที่โรบินสันว่าพาไปจริงไหมส่งจริงไหม
หลังจากนั้นขับรถนำหน้าคือรถคันแรกเป็นรถลูกสาวผมรถคันที่สองรถตำรวจ
คนที่สามเป็นรถเป็นรถของ ผู้ต้องหา

เพราะว่าก็มีเจอรอยเลือดค่ะรอยเลือดบนรถ
เขาคนขับแต่ตรงฝั่งคนนั่งไม่มีแม่นั่งหลัง
เพราะน้าหนูยืนดูอยู่ตอนที่แม่ขึ้นรถไปอะค่ะ

แล้วเราคิดว่าเขาทำอะไรแม่เรา
ถ้าเขาหนีอย่างนี้หนูก็แบบคิดแล้วว่าเขาต้องทำอะไรแม่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาฆ่าตัวตายหนูก็
นี้เรื่องเดียวเพราะเขาสนิทครอบครัวผมมาก

คุณผู้ชมค่ะลูกพี่ลูกน้องของป้านิตค่ะ

เขาเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่วันที่ป้านิตหายตัวไป
ญาติก็ช่วยกันออกตามหาก็ยังมีความหวังนะคะ

แต่เขาสงสัยแล้วก็ติดใจประเด็นนี้
ทำไมตำรวจยุติการค้นหาซะล่ะ
ทำไมตำรวจบอกครอบครัวว่า
ให้ไปพึ่งศัยศาสตร์แทนเอาก็แล้วกัน
ครอบครัวก็เลยติดใจประเด็นตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวรอฟังทางตำรวจชี้แจงด้วยนะคะ

แล้วบอกให้ไปใช้วิธีศัยศาสตร์ได้ยังไง
แต่ญาติญาติก็ไปนะก็ลองทุกทางแล้วค่ะ
หมอดูหร่างทรงหมอผีอะไรที่เขาว่าแม่น่ะไปหมด
บางคนก็บอกว่าป้านิตตายแล้วบ้าง
บางคนก็บอกว่าอยู่ในที่มืดบ้างแต่มองไม่เห็น
ก็มีการทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง

ใกล้เขตบ้านของร้อยโทพิพัฒนพงศ์ผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ก็ยังไม่เจออะไร
ทีนี้ค่ะได้มีการออกตามหาตามความฝันของหลานด้วยนะ
คือหลานฝันว่าเห็นป้านิตนั่งร้องไห้อยู่ปากหลุมฝังศพ
สุสานวัดทุ่งสิงโต
พอไปตามฝันก็ยังไม่เจอป้านิตค่ะ
ก็ยอมรับว่าท้อมากเลย
ไม่รู้ว่าจะไปตามหาที่ไหน
ตอนนี้ก็ล่วงเลยมาเกือบสองเดือนแล้วยังไร้วี่แววเลย หมดหนทางที่จะหาแล้วครับ เขาถึงบอกให้พวกเราเนี่ยไปหาหาพึ่งทางไสยศาสตร์ผมก็ไปหาที่ไหนพระดีอาจารย์ดีตรงไหนแบ่งแบ่งกันไปหาคนนู้นไปตรงนี้ไปทางนั้น บนอะไรผมก็บนหมดทุกอย่างครับขอให้เจอถ้าน่าจะฝัง ไม่ฝังก็ทิ้งเหว
อย่างนี้ครับมันหาไม่เจอแล้วครับผมเที่ยวไปจิ้มตามดินตรงไหนก็ไปหาก็ไม่เจอแต่หมอ
คนก็ว่ารออีกสักพักนึงเดี๋ยวเขาก็กลับมา
เรานี่เราก็ไม่รอแล้วครับมันรอไม่ได้แล้ว
มันหมดความหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตอนนี้
สงสารแต่อาคนแก่เนอะคิดถึงแต่ลูก
เรื่องนี้เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะตำบลถนนใหญ่
อำเภอเมืองลบบุรีไปพบกับแม่ของป้านิตค่ะ
นางบุญทันอายุแปดสิบแล้วนะคะ
ก็บอกว่าลูกสาวพูดกับแม่ก่อนออกไปว่า
เนี่ยหมวดโยหรือร้อยโทพิพัฒนพงศ์เนี่ยค่ะ
บอกว่าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับ
โอ้โหนางบุญทันบอกว่ารอลูกสาวตั้งแต่วันนั้น

ยังไม่กลับเลยเหรอฮะ ไหนบอกไปแป๊บเดียว
โอ้โหยังไม่กลับแล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
นางบุญทันบอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ

หมวดโยรมควันฆ่าตัวตาย
โอ้โห แม่ก็ทีนี้เครียดเลยว่าลูกสาวแม่จะเป็นยังไงอะ
ถูกเขาฆ่าตายไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้

หน้าตาของลูกดูหมองคล้ำดูเศร้าด้วย
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะห้ามนะ
จะไม่ยอมให้ลูกสาวออกไปกับหมวดโย
อยากให้กลับมามีชีวิตอยู่นี่แหละ
แต่ทีนี้มันฆ่าตัวมันตายยายก็ว่า
ลูกเราจะอยู่ไหม
แต่ยังไงก็ขอให้

จะได้มาทำบุญให้ลูก

ที่เขาที่ตำรวจถอดใจไม่ช่วยแล้ว
ตอนนั้นเราเสียใจไหมเสียใจอะ

กับพี่กับน้องกับลูกกับหลานนะลูกนะ

แม่จะได้ไปรับกลับบ้าน
ลูกหลานจะได้รับกลับบ้าน

ไม่เป็นอันกินอันนอนเลยยายอะ

ไม่เป็นอันกินอันนอนแทบเป็นลม

รมควันฆ่าตัวตายอยู่ในรถ

ใช่ไงแล้วไม่รู้จะไปถามใครต่อว่าจะยังไงเนี่ย
รถคันนี้ค่ะที่หมวดโยไปลมควันฆ่าตัวตายอยู่ในรถ

มันก็เหมือนกับข้อมูลทุกอย่างความลับทุกอย่างมันก็ไปกับหมวดโย

เอาอย่างนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแม่ของหมวดโยให้
แม่เผยแม่บอกว่าเอาจริงแม่ไม่รู้นะ
เรื่องที่ลูกชายไปติดหนี้ป้านิตสองล้านกว่าบาท
ลูกชายไม่เคยเล่าปัญหาเรื่องเงินให้ฟังเลย

วันที่ลูกชายรมควันฆ่าตัวตายแม่รู้แค่ว่าลูกชายไปเคลียร์ปัญหากับสามีป้านิต
ไม่รู้รายละเอียดด้วยว่าลูกชายไปรับป้านิตออกมาจากบ้านแล้วป้านิตหายตัวไป
ไม่อยากจะคิดแม่บอกไม่กล้าคิดว่าลูกแม่จะฆ่าป้านิต
แล้วเอาศพไปซ่อนอำพรางเพราะลูกแม่ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อนเลย
ส่วนเรื่องที่ลูกชายรมควันฆ่าตัวตายแม่ก็ตกใจ
ก็ไม่รู้ว่าลูกชายทำไปเพราะอะไร
ก่อนหน้านี้แม่ก็พยายามจะถามลูกสะพ้าย
ที่ย้ายกลับไปอยู่บ้านหลังจากลูกชายเสียชีวิต
ลูกสะพ้ายก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องจริง
ลูกชายตัดสินใจทำทุกอย่างคนเดียวไม่บอกใคร
อืมแกไม่เคยเล่าให้ฟังแกเป็นคนไม่พูดไงไม่พูดไม่อะไร

ยังไม่พูดให้รู้เลย ถ้าหากว่าแฟน
เขารู้เขาก็จะมาบอกแม่เลยนะว่ามีเรื่องอะไรเขาไม่เคยเล่าเลย ก่อนที่เขาจะลมควันตัวเองน่ะ เขาได้ขับรถเข้ามาในบ้านหรือพาป้านิดเข้ามาในบ้านไหม อืมเขา
แต่ไม่เคยพามาสักนิดเดียวตั้งสมัยไหนแล้ว
วันนั้นก็ไม่มีมาไม่มีใครมาเลย

แม่ก็ว่าไม่ทำแล้วเพราะว่าเขาไม่เคยทำอะไรให้เขา

แม่ก็ไม่รู้เขาเนอะยังไง
เขาก็ไม่เคยไปไหนให้แม่ผิดสังเกตอะไรเลย
ทีนี้ค่ะพอร้องเรียนไปที่ทนายตั้มว่าช่วยหน่อยนะคะ

แล้วก็ประสานไปที่ผู้กำกับสพเมืองลบบุรี
เพราะว่าคือทางญาติของป้านิตบอกว่าเหมือนกับตำรวจไม่ได้ช่วยเหลือทางครอบครัวอย่างเต็มที่
แล้วก็ยุติการค้นหาป้านิตไป
โดยให้เหตุผลว่างบหมด

แล้วครอบครัวต้องไปพึ่งศัยศาสตร์แทนเนี่ย

คือเอาจริงนะถ้าจะถามว่าตำรวจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
มันก็คงยังไม่ชัดว่าละเว้นไหม
ก็เข้าใจการทำงานของตำรวจด้วย
ก็มันต้องหาเบาะแสอื่นมาร่วมด้วยค่ะ

เดี๋ยวจะช่วยเดินหน้าตามหาป้านิตให้ด้วยนะคะ
ก็จะประสานกับตำรวจประสานกับเจ้าหน้าที่นี่แหละ

บางทีว่าสื่อสารกับญาติคนที่เขาศูนย์หายได้เข้าใจกันหรือเปล่า
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าอยากรอฟังทางตำรวจชี้แจงด้วยเหมือนกันนะคะ